อยากสอบถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าเคยเห็นหรือว่าเคยประสบเหตุแบบนี้หรือเปล่า
รถอยู่ดีขัดข้องคือขัดข้องเราเข้าใจลงไปดูรถ
แต่ว่าสุดท้ายไฟลุกลามตั้งแต่หน้ารถจนเข้ามาในรถเจ้าของรถเนี่ยหนีตายนะคะ
สรุปรถคันนี้เสียหายทั้งคันเลยและทำให้การจราจรช่วงนั้น
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วนะเขาต้องเคลียร์ถนนไงการจราจรติดขัด
คุณผู้ชมเคยเป็นไหมแบบเนี้ย และถามถามว่าคุณผู้ชมเนี่ย โอ้มันน่ากลัวนะ
เดาว่ามันเกิดจากอะไรช่วยกันตอบหน่อย
หลายคนก็ต้องสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องของสายไฟหรือว่าแก๊สหรือเปล่า
ขัดข้องในตัวรถหรือเปล่า ค่ะเนี่ยสรุปแล้วเป็นช่วงที่เกิดเหตุนะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะ
ไฟเนี่ยโหไหม้เป็นรถเก๋งฟอร์ดสีแดง
คือทั้งรวดเร็วและรุนแรงและควันก็พวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซอยศรีนครินสี่ตรงข้าม
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังแถวเขตประเวทกรุงเทพ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้โฟมดับไฟนะคะ
ปิดการจราจรผ่านไปได้ช่องเดียวช่วงนั้นสี่สิบนาที
สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะรถยนต์ได้รับความเสียหายเกือบทั้งคันนะคะ
สอบถามเจ้าของรถเป็นไงมายังไงเนี่ย
ช่วงนั้นเขาเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าขณะที่ขับรถอยู่
จู่รถยนต์เกิดขัดข้องตะกุกตะกักก็เลยจอดเข้าข้างทาง
พยายามสตาร์ทรถอีกครั้งแต่ตอนสตาร์ทนั่นแหละ
ควันมันพุ่งออกมาเลยจากห้องเครื่องแล้วก็มีเสียงดัง
แล้วไฟก็ลุกพลึบขึ้นแล้วก็ลามไปทั้งคันแบบนี้นะคะ
เพลิงลุกลามไหม้ไปถึงคอนโซลเขาเนี่ยหนีออกมาจากรถ
แล้วก็พยายามช่วยกับคนพยายามกับคนในระแวกนั้น
ช่วยกันใช้ถังดับเพลิงสองถังดับไฟแต่มันเอาไม่อยู่
ไฟมันแรงนะคะก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ส่วนสาเหตุตอนนี้ตำรวจสนประเวศกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ